ช่วงนี้กระแสรักเลิกของคนในวงการบันเทิงเนี่ย
เป็นเป้าประเด็นให้หลายคนได้ติดตามกันเหลือเกินนะคะ
โดยเฉพาะคู่ของอดีตภรรยาแล้วก็อดีตสามีอย่างคุณเพชรอิทธิ

ถึงแม้ว่าจะเลิกรากันไปแต่ก็ไม่วายค่ะ

เมื่อมีภาพของคุณเพชรอิทธิ
ควงคู่กับนักแสดงหน้าใหม่ไอซ์อลิสาที่ประเทศญี่ปุ่น
กันแบบสองต่อสองออกมาว่อนโลกโซเชียลเลย
ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยทางด้านผู้จัดการส่วนตัวของสาวไอซ์
เขาก็ออกมาชี้แจงผ่านไทยรัฐออนไลน์
นักแสดงสาวบินร่วมทริปญี่ปุ่นในฐานะนักแสดงคนนึง
ที่ได้ร่วมงานกับไฮโซเพชรเท่านั้น
คือไฮโซเพชรเนี่ยเขาเป็นคนจัดละคร

เป็นคนเป็นในทุนในการสร้างละครสร้างหนัง
ฝากของสาวพิงกี้สาวิกาอดีตภรรยา

พร้อมกับออกตัวว่ารู้จักกับไอซ์อลิสา

ก็เห็นค่ะก็มีคนส่งข่าวมาแหละ
แล้วก็มีเพื่อนแล้วก็พี่หลายคน

เพราะว่าเพราะว่าน้องไอซ์เขาเป็นนักแสดงในเรื่อง
เล่นเป็นในภาพยนตร์ที่เคยจะทำค่ะ

ตอนนี้คือเราเป็นคนออกมาข้างนอกแล้ว

แล้วเราก็พูดอะไรในเรื่องของเขาไม่ได้เยอะ

แล้วก็เอาจริงจะรู้หรือไม่รู้นะมันก็
มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรสำหรับที่เราจะพูด
เพราะว่ามันเป็นเราออกมาแล้วเราเป็นคนอื่นไปแล้ว
มันพูดอะไรก็ทำไมจะต้องพูดไปถึงเรื่องอดีต
ก็ยังไงอย่างนั้นใครมีความสุขก็ทำ

เพราะว่าเราถ้าเกิดเขามีใหม่แล้วดีจริง
เราจะดีใจมากแล้วเราก็ขอให้มีความสุขเรา
เราแสดงความยินดีจริงเรารู้สึกดีจริง

แต่ว่าความรู้สึกดีความผูกพันที่มี